คุณผู้ชมป้ามหาภัยหรือชาวบ้านเรียกว่าป้าจอมหนีบ
ที่ขายของอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
มีป้าคนหนึ่งค่ะแกพฤติกรรมเหมือนเดิมเลยค่ะ
ไปซื้อของแล้วให้แบงค์พันธุ์ไป
ให้แบงค์พันธุ์เสร็จปุ๊บพนักงานก็ทอน

หนีบเสร็จปุ๊บยังทอนไม่ครบเลยหนู
จะเอาเงินทอนเพิ่มค่ะสุดท้ายเนี่ย
กล้องวงจรปิดจับภาพได้บ้างก็สำเร็จ

เพราะบางครั้งเนี่ย หนีบแล้วหล่น
แล้วหล่น ใช่ เออ หนีบหล่น หนีบหล่น ตั้งห้าหกที
นั่นแหละคุณใช่เลยห้าหกทีนะคะ
แต่ว่ามีสามคลิปที่ให้ดูกันนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม

เดี๋ยวจะมีวิรกรรมใหม่ที่เขาแชร์กันมาเรื่อยอีก
ใช่อันนี้อันนี้หนีบหล่นใช่ไหมกี่ทีนะ

อันนี้หล่นทีเดียวไม่ใช่สักห้าหกทีใช่ไหม
ใต้รักแร้แกเสื้อคงลื่น
และอีกอย่างแกก็หอบของพลุงพลังแล้วอยู่มันหล่นต่อหน้าต่อตา
น้องเป็นนักศึกษาฝึกงานนะ
นั่นไงคุณป้ามันหล่นอยู่เนี่ยหนูทอนให้ป้าครบแล้ว

ดูท่าทางท่านนะท่านแสดงเก่งนะ
คนเดี๋ยวนี้นะแต่งตัวดูดีคุณผู้ชมใช่ว่าจะบริสุทธิ์ใจนะคะ
ท่านดูให้ดีนะคะโดยเฉพาะคนที่เป็นพ่อค้าแม่ขาย
หรือน้องที่เป็นพนักงานเสิร์ฟพนักงานที่อยู่เคาน์เตอร์แคชเชียร์ต่างเนี่ยนะคะ
เวลาจะไปทอนเงินต้องต้องทอนช้านับกันต่อหน้าใช่ให้ครบเลยนะคะ
คลิปแรกที่ให้ดูเนี่ยเกิดตั้งแต่สักประมาณเดือนสิงหาคมนะคะ
นี่ป้าแกพลาดรอบสองเห็นไหมอยู่ในท้องที่สอนอมีนบุรี
คลิปต่อมาจัดไปค่ะคลิปสองจะสำเร็จหรือไม่
ป้าแกโป๊ะแตกจะทำธนบัตรที่หนีบอยู่เนี่ยหล่นหรือเปล่า
ดูนะคะดูพร้อมกันเลยค่ะ
นี่นะเหยื่อรายใหม่ของป้าจอมหนีบค่ะ
มาอีกแล้วหมวกสีเหลืองนะคะประจำเลย

แต่คุณป้าจะแต่งกายลักษณะแบบนี้เลย
ว่าคุณป้าจะมาเสื้อผ้าแบบนี้

แล้วก็ใส่เสื้อแล้วก็ถือของพรุงพลังนิด

ใช่คุณผู้ชมดูคลิปนี้ว่าป้าแกทำสำเร็จไหมค่ะ

ทอนเก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ขอบคุณค่ะ น้องน้องกันเนี่ย ค่ะ โอ้ไม่ทอนใจยังไม่ได้เก็บตังค์ ดูยังไม่ได้เก็บตังค์ เมื่อกี้ให้แบงค์
ร้อยเก้าร้อย
ตรวจเพราะว่าเมื่อกี้หนูหยิบแบงค์ห้าร้อยให้ลูกค้าแล้วนะ
ไม่ได้เก็บตังค์วางทองอยู่
ถ้าเก็บไปก่อนแล้วเดินออกมาตายเลย
ไม่ยื่นให้กับมือด้วยนะซองนี่

คลิปนี้ทำสำเร็จคิดดูเล่นพี่บุ๊คพี่เบิร์ต

แกให้แบงค์พันธุ์แล้วต้องให้พนักงานเนี่ยทอนเก้าร้อยห้าสิบ
แล้วแกแกล้งทำแบงค์ห้าร้อยหล่นถูกไหม
แต่เมื่อกี้เหมือนเอาแบงค์ห้าร้อย เก็บเข้ากระเป๋า
นี่ไง กำลัง เก็บใส่ ไวมากมือเร็วมาก
กำลังคิดให้ดูเล่นว่าแกได้กำไรไปเท่าไหร่
แกให้แบงค์พันธุ์แล้วแกบอกว่าพนักงานต้องทอนเก้าร้อยห้าสิบ

นั่นแปลว่าแกได้แบงค์ห้าร้อยเบิ้ลเป็นสองใบใช่ไหม
เก้าร้อยห้าสิบ บวกกับอีก ห้าร้อย เป็น หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ

แต่น้องแคชเชียร์นี่โดนไปห้าร้อยแล้ววันนี้
นั่นสิ น้องแคทเชียร์เดี๋ยวต้องควักกระเป๋าเองอีก
ค่าแรงขั้นต่ำเท่าไหร่คะสามร้อยบาท
ชีวิตขาดทุนค่ะป้าป้าอย่าทำเลยนะคะ
ตอนนี้ตำรวจยังจับตัวป้าไม่ได้เลยนะคะ

ล่าสุดเกิดขึ้นที่แถวศรีนครินนะคะ

เพราะว่าทางเพจหนึ่งเขาโพสต์ออกมาเมื่อสิบชั่วโมงที่แล้วนี่เอง
บอกว่าสงสัยจะคนเดิม
ใช่ค่ะเป็นร้านขายกาแฟแล้วก็เบเกอรี่
พฤติกรรมเหมือนเดิมเลย อันนี้หนีบหล่นไหมอะ
ไม่หนีบแล้วเดี๋ยวนี้แกยัดใส่กระเป๋าเลย

คือต้องบอกว่าเป็นภัยสังคมเดี๋ยวนี้หากินก็ยากลำบาก

แล้วกลายเป็นว่ามีคนแบบนี้ในสังคม
กลายเป็นมาเติมเรื่องของมาซ้ำเติม

ตอนนี้ตำรวจยังไม่สามารถตามตัวป้าจอมหนีป้ามหาภัยมาได้

ป้องกันตัวเองสร้างภูมิคุ้มกันนะคะ
เวลาท่านจะรับเงินทอนเวลาท่านจะให้เงินทอนกับลูกค้าเนี่ย
ไม่ควรที่จะรีบนับกันต่อหน้าต่อตา
เอาให้แบบชัดเจนแล้วค่อยยื่นนะฮะ

ระมัดระวังกันด้วยนะครับ